มีความคืบหน้าแล้วนะคะที่เราตามมาอย่างต่อเนื่อง
เรื่องของนางปรานีที่เขาเป็นชาวจังหวัดกำแพงเพชร
นางปรานีมาอยู่กับสามีนายอนุชาที่จังหวัดตาก
แล้วทางครอบครัวบอกว่าติดต่อนางปรานีไม่ได้
ตั้งแต่ช่วงกลางเดือนกันยายน

สามีฆ่าฝังดินอยู่ในสวนของบ้านสามี
ครอบครัวก็เลยมากันจากกำแพงเพชร
มาจังหวัดตากมาแจ้งตำรวจแล้วก็ลองขุดดู
แล้วก็เจอนี่ตอนแรกเจอผมสีดำกระจุกหนึ่ง
เจอฟันกรามสองซี่แล้วก็มีกลิ่นเหม็นเน่าเลย
ห่างกันไปสักนิดนึงอะค่ะข้ามฝั่งถนนนะนะ
ตำรวจก็ไปขุดเจอศพ นี่ค่ะ ครับ
แล้วทางครอบครัวก็มาดูศพแล้วก็ยืนยันว่าเป็นศพของนางปรานีจริง
ส่วนสามีในอนุชาเนี่ยหายไปไหนก็ไม่รู้
บอกทางครอบครัวว่าจะไป ยะลา
บอกกับบางคนว่าจะไปทำงานกรุงเทพ
นี่นายอนุชาสุดท้ายไปอยู่ยะลาจริงนะ
ตำรวจตามไปเจอแล้วก็รวบตัวมานะคะ

นายอนุชาคำพาอายุสี่สิบห้าปีค่ะ
ผู้ต้องหาคดีฆ่าฝังดินนางปรานีอินทิมา
แววอายุห้าสิบสี่ปีภรรยา
แล้วก็นำศพไปฝังเอาไว้ในดินนะคะ

บ้านอยู่ในพื้นที่อำเภอวังเจ้าจังหวัดตาก เจ้าหน้าที่ทหารพรานชุดสืบสวนสภ.บันนังสตาไปร่วมกัน
เจ้านายเก่า เจ้าหน้าที่ก็เลยส่งนายอนุชามาที่สภ.หาดใหญ่
ส่งมาไว้ที่นี่ชั่วคราวระหว่างรอส่งตัวกลับ
แล้วก็มีการสอบสวนเบื้องต้นนายอนุชาบอกว่า
ไม่ได้ฆ่าเมียนะ นายอนุชาให้ข้อมูลเบื้องต้นแบบนี้นะคะ อืม
บอกว่าไม่ได้ฆ่านางปรานีคืนเกิดเหตุเนี่ย
ตัวเองกับภรรยาไปตั้งวงกินเหล้ากับเพื่อนบ้าน
อยู่ด้วยกันสี่คนเหล้าหมดไปสามขวด
จากนั้นก็พาภรรยานั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์กลับบ้าน
แต่ระหว่างทางด้วยความเมา ถนนขลุขระด้วย
ภรรยาตกจากรถจักรยานยนต์ค่ะตกไปเองเขาอ้างแบบนี้
แล้วก็บาดเจ็บ ตัวเองก็อุ้มขึ้นรถ
แล้วก็ขี่ต่อจนถึงบ้าน แล้วก็บอกว่าก็ยังพูดคุยกันปกตินะ ครับ
ภรรยาบอกว่าหิวน้ำ ก็ไปเอาน้ำมาให้กิน
เช็ดเนื้อเช็ดตัวให้แล้วก็หลับไป
ตื่นมาตีห้าอ้าว ภรรยาเสียชีวิตแล้ว
เขาบอกอยู่ดีก็คือยังนอนหลับกันปกติ
ยังเอาน้ำให้กินเช็ดตัวปกติแต่ตื่นมาภรรยาตายแล้วอะ
เขาอ้างว่าเขากลัวค่ะสับสนค่ะ
ไม่รู้จะทำยังไงอยู่คนเดียวด้วยกลัวติดคุกด้วย
เอาศพไปฝังอืมเอาศพไปฝังในสวน
แล้วก็หนีไปทำงานที่จังหวัดยะลาจนถูกเจ้าหน้าที่ตามจับกุมตัวค่ะ
นี่ก็ล้มลงแต่รถเครื่องก็ไม่ล้มลงนะแต่ตัวเขาล้มล้มลง
พาพักผ่อนที่บ้าน มาคุยกันว่าเป็นไง แต่ตอนนี้เขารู้สึกบวมๆหน่อยๆนะที่เขาลงไปบวมๆผมก็เอาประคบน้ำเย็นให้เขา แล้ว
แล้วก็เขาอยากกินน้ำผมก็ตักน้ำให้เขากิน แล้วทีนี้เขาก็นอนลงพักผ่อน
พอลุกมาตีห้าคำตัวเขาดูตัวแข็งฮือเย็นเจี๊ยบเลยผม
แล้วผมกลัวผมไม่รู้ทำยังไง สับสนวุ่นวายผู้ปรึกษาก็ไม่มีด้วย
จนปัญญาจริงๆผมก็กลัวกลัวความผิดกลัวติดคุกกลัวไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง
อันนี้เป็นการสอบปากคำเบื้องต้นนะคะ ที่ไปฝากเอาไว้ก่อนที่สภ.ครับ หัดใหญ่เป็นการชั่วคราวทีนี้ค่ะช่วงบ่ายที่ผ่านมาชุดสืบสวนส.
ก็นำรถตู้ไปรับตัวนายอนุชากลับไปสอบปากคำอย่างละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
ทีนี้ค่ะก็มีข้อมูลเพิ่มเติมมาว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยน่าจะเป็นช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ กันยายน
ทางครอบครัวบอกว่าติดต่อวันสุดท้ายคุยกันวันสุดท้ายสิบสี่ใช่ไหม สิบสี่กันยายนเป็นวันสุดท้ายที่คุยกันสิบสี่กันยาที่
ต่อไม่ได้อีกเลยแต่ว่าก่อนหน้านั้นสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ย นางปรานีโทรมาบอกหลาน
บอกให้มารับจากตากเนี่ยกลับไปอยู่บ้านที่กำแพงเพชรหน่อย
แต่หลานยังไม่ว่างมา ค่ะก็เลยคาดว่าช่วงเกิดเหตุน่าจะเป็นประมาณนี้ค่ะ

พอหลังจากนางปรานีเสียชีวิต
นายอนุชานำร่างของนางปรานีไปฝังไว้ข้างห้องน้ำก่อนนะคะจุดแรก อืม
ผ่านไปสามสี่วันศพเริ่มส่งกลิ่น
นายอนุชาก็เลยขุดร่างขึ้นมา แล้วย้ายไปฝังไร่อ้อยฝั่งตรงข้ามค่ะ
จุดแรกก็เลยเจอแค่ผมกับฟัน
ที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบอะนะ
และคาดว่าประมาณวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด กันยายน
ขึ้นรถทัวร์เข้ากรุงเทพ ไปทำงานรับจ้างที่กรุงเทพได้พักหนึ่ง
ยางทำงานได้แค่วันเดียวก็
ออก สุดท้ายกำลังจะเดินทางนี่แหละ ถูกเจ้าหน้าที่จับตัวซะก่อน
คือถ้าไม่ได้ทำอะไรเขาจริงก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ใช่ไหม
จะไปบอกว่าอยู่คนเดียวไม่มีคนปรึกษากลัวไปหมด ก็เลยเอาศพเข้าไปฝังแล้วก็หนีเลยอย่างนี้ไม่ได้
ก็ยิ่งจะโดนข้อหานักกว่าเดิมไงครับ
ทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านของนางปราณีนะคะที่อำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชร
ไปคุยกับคุณพ่อคุณพ่อก็เป็นคนที่คอยตามหานะ
ขอแจ้งตำรวจไปช่วยขุดดินหาลูกอะนะในทึ่งปิงคอร์ดนะคะ
คุณพ่อบอกว่าดีใจที่ตำรวจจับตัวนายอนุชาได้อยากจะให้ตำรวจดำเนินคดีกับนายอนุชาให้ถึงที่สุด
แม้นายอนุชาจะปฏิเสธว่าไม่ได้ลงมือฆ่าแต่เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้าน
แล้วหนีไปทำไม พ่อบอกว่ามั่นใจในหลักฐานที่พบ
เพราะว่านางปรานีอยู่กับนายอนุชาอยู่กันแค่สองคน
แล้วนายอนุชาก็หายตัวไปนางปรานีก็ติดต่อไม่ได้
หลานสาวมาฝันว่านางปรานีเสียชีวิตก็พากันมาดู
ขุดเจอผมเจอฟันเจอศพเชื่อว่าครอบครัวนายอนุชาต้องมีส่วนรับรู้เรื่องนี้ด้วย
อันนี้คุณพ่อของนางปรานีบอกนะคะ หลังจากพบศพเนี่ย
ญาติก็ไม่มีใครฝันถึงนางปรานีอีกเลยพ่อเองก็บอกว่าพ่อก็ไม่ได้ฝันถึงด้วย
ก็โอ้โหเรายังไม่เคยดีเคยต่อยเลยทีนี้มาทำแบบนี้มันเกินไปแล้วครับ

ขณะที่นางมณีวันและนายสำรวย
นางมณีวันกับนายสำรวยนะฮะ
บอกว่าลูกชายบอกว่าไม่ได้ฆ่านางปรานีภรรยา
ระหว่างซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์กลับบ้านเกิดพลาดตกลงมา
พอตื่นขึ้นมาตอนเช้าก็เสียชีวิตแล้ว
ด้วยความตกใจเลยเอาร่างไปฝัง
ซึ่งก็เชื่อในสิ่งที่ลูกบอกนะ
แต่ถึงยังไงลูกก็ไม่ควรเอาศพเขาไปฝังแล้วหนีไปอยู่ที่อื่น
เพราะการทำแบบนี้ทำให้เกิดเรื่องวุ่นวาย
ถ้าได้เจอหน้าลูกเดี๋ยวจะไปเยี่ยมวันพรุ่งนี้
แม่กับพ่อบอกก็อยากจะบอกให้ลูกเนี่ยพูดความจริง

สามีทำร้ายอย่างแน่นอน แล้วตั้งแต่ได้ยินเสียงร้องในคืนวันนั้นก็ไม่เห็นนางปราณีอีกเลย
ส่วนนายอนุชายังได้มาข่มขู่เธอด้วยนะ
ห้ามเอาเรื่องที่เกิดขึ้นในคืนวันนั้น
ได้เห็นได้ยินอะไรไปบอกใครนะ
นอกจากนี้ยังบอกว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับ
จากนี้ยังบอกว่าตั้งใจที่จะฆ่านางปรานี
บอกว่านายอนุชาเนี่ยเคยบอกว่าตั้งใจจะฆ่านางปรานี
ซึ่งพ่อกับแม่ของนายอนุชาก็รู้เรื่องนี้ดี
เหนือ มันมากินเหล้ามันเมา เดี๋ยวผมจะฆ่าเมียคนนี้ยายตาเดี๋ยวผมฆ่ามันผมจะลากมันลงอ่าง อืมเนี่ยแหละค่ะแล้วก็มาดูผลชันสูตรศพของนางปราณีผู้ตายเนี่ยนะ
ผลการชนะสูตรเบื้องต้นพบว่าถูกของแข็งตีเข้าที่
ท้ายถอยกระโหลกยุบนะคะ
ก็เลยทำให้เสียชีวิตแล้วก็มีแผลที่หน้าผาก

แต่แผลตรงนี้คาดว่าอาจจะเกิดจากการที่
จอบไปโดนตอนที่ขุดศพขึ้นมา
อ๋อเพราะมีการย้ายศพ ใช่จอบอาจจะไปโดนที่หน้าผาก
แต่ว่าสาเหตุที่เสียชีวิตเนี่ยเบื้องต้นก็คือ
ถูกของแข็งตีเข้าที่ไทยทอยจนกระโหลกยุบ

ขัดกับคำให้การของนายอนุชาสามี
อ้างว่านางปรานีตกรถแล้วไปเสียชีวิตที่บ้านไง

ม ตำรวจแจ้งข้อหาในอนุชาสองข้อหาหนักๆนะคะ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาซ่อนเร้นอำพรางศพ
เดี๋ยวพรุ่งนี้นำตัวไปชี้จุดเกิดเหตุค่ะ